งานนี้ค่ะสายสืบโซเชียลก็สืบกันให้ควักเลยทีเดียวนะครับ
หรือว่า ยิ้มจนแก้มจะปรีแก้มจะแตกแล้วจ้านั่นเองนะคะ
ก็เหล่าฟอลลอเวอร์เห็นอีกแล้วสงสัยอีกแล้วแม่
เขาบอกว่าข่าวดีที่ว่าเป็นเรื่องหัวใจหรือเปล่า
เพราะว่านางเอกคนดังเนี่ยมักจะทิ้งปริศนาลับเอาไว้ให้คนได้สงสัย

เฉลยออกมาว่าเป็นเรื่องความรักเกือบทุกครั้งนั่นเองนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้สาวเจนนี่ยังเหมือนเดิมพี่มิ้วปากแข็งยังไม่ตอบ
ก็มีนักแสดงคนสนิทรุ่นน้องอย่างสาวมิ้นท์ชาลิดา
คอมเมนต์ถามถึงว่าเป็นข่าวดีเรื่องอะไรคะ
ใจกล้ามากเลยน้องมิ้นขอบคุณมากที่ถามแทนนักข่าวนะคะ
พลาดช่วงเวลาดีอะไรไปหรือเปล่า
ก็ไม่ได้รับคำตอบใดจากคุณเจนนี่เหมือนกันค่ะ
มีเพียงหมอเอกค่ะหมอดูคนสนิทชื่อดังมาแสดงความยินดี
พร้อมกับเพิ่มดีกรีความสงสัยขึ้นไปอีก
มีการโพสต์ว่าเป็นข่าวดีรับวันตรุษจีน
ถ้าจะบอกว่าคุณเจนนี่ได้อ่างเปล่าเยอะก็ไม่น่าจะใช่เนอะ

ใช่เหรอมันต้องมีเด็ดกว่านั้นนะหนูว่านะ
ขอแสดงความดีตามไปด้วยก่อนยินดีด้วยค่ะนะ
ไม่เพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าในอินสตราแกรมของหมอเอก
ชวนให้ลือหนักกันเข้าไปอีกเมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพที่กอดกับนางเอกสาวคนสวย

ยิ้มของคุณเนี่ยสวยเสมอ นะคะ

สร้างความสงวนสนเทศหนักมาก
ขณะที่เพื่อนสนิทสุดซีของเจนนี่อย่างสาวนานาไรบีน่า

ท้ายที่สุดเพื่อไม่ให้ข่าวลือกระพือโหม

แม่นั่งพิงเก้าอี้เลยพอฟังแบบนี้แบบ
อุตส่าห์เล่ามา ซะเหนื่อยนึกว่า จะเป็นเรื่องความรักเงี้ยเหรอ? จริงเห รอ
แต่เรายังไม่เชื่อเรายังไม่เชื่อเราต้องไม่เชื่อข่าวง่าย
จะเป็นเรื่องงานชิ้นใหม่หรือเปล่าต้องรอให้สาวเจนนี่ออกมาเคลียร์ข่าวดี

ซึ่งก่อนหน้านี้เองเจนนี่ถ้าใครจำกันได้สมัยเขา in love
ที่แบบเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะนางติดแฮสแท็กไว้ว่า
เจนี่เอ๋นั่นเองก็อีกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉัน

ให้ถ่ายอักษรใบ้ดีไม่เหมือนแบบสมัยก่อนนะ

มีกระแสข่าวด้วยมีช่วงหนึ่งพอจบเจนี่เอ๋ไปใช่ไหมคะ

ทรงเดียวกันกับคุณกึ้งไม่พอมีถ่ายภาพรองเท้าและ

จะได้เป็นนักสืบจิ๋วนักสืบชาวเน็ต
ก็สมัยก่อนตอนช่วงคุณเอ๋กับคุณเจนนี่เนี่ย

เอ๊ะฉากบ้านบ้านอยู่ที่ไหน ยังไงเออ

นะคะข่าวแบบนี้ทำให้เราตื่นตัวกันดีค่ะ
แล้วก็จะมีท่าของน้องเจนนี่ท่าอย่างนี้ไง

แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าจะมีท่าไหนฮิตออกมาอีกหรือเปล่านะคะ
ให้แน่นอนเถอะอยากภาวนาแบบว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานได้ไหม

ดีใจด้วยกับเขาไงชอบ